คุณผู้ชมค่ะดูความคืบหน้าคดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจ
แล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือการเสียชีวิตของพฤติสาวลาลาเบลนะคะ
เรื่องของผลการชนะสูตรพลิกศพผลแล็บต่างวันนี้ออกมาแล้ว
หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อีกหนึ่งประเด็นหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
ล่าสุดรู้สึกว่าพยานหลักฐานมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ตอนนี้สามารถนำไปสู่การออกหมายจับคนที่ก่อเหตุได้หรือยัง
คำตอบคือยังนะคะ ผู้การนครบาลแปดเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ย ยังค่ะ
บอกว่าใจเย็นเดี๋ยวต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสักห้าปาก
คุณผู้ชมใจเย็นนะคะพุธนี้ก็คือยี่สิบห้ากันยายน
ทุกอย่างน่าจะชัดเจนมากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับได้
วันนี้ค่ะช่วงสายพลตำรวจตรีสำริทตรงตา
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดก็มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล
ชื่อจริงก็คือทิติมานรพันธิพัฒน์
หลังจากที่ช่วงสายมีการประชุมร่วมกันหลายฝ่าย
ผู้การนครบานแปดบอกว่าผลการชนะสูตรพลิกศพ

ผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
สาเหตุการตายของลาลาเบลพริตตี้สาวเบื้องต้นพบว่า
เกิดจากพิษสุราในเลือดมีปริมาณสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สูงมากอะ สูงมาก ถามคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าคนปกตินี่โอ้โหสองร้อยนี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะ
แต่นี่คือ สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ประเด็นที่สองคือไม่พบสารคัดหลังของผู้อื่นร่วมด้วย
ประเด็นที่สาม ไม่พบสารเสพติด
ประเด็นที่สี่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้บนร่างกายของผู้ตาย
แพทย์ก็ลงความเห็นแบบนี้นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบเชิงลึกกันอีกครั้ง
ยืนยันว่าตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่มีการออกหมายจับใดทั้งสิ้นภายในวันนี้
เนื่องจากต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีกห้าปาก
บางส่วนเป็นคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองนั่นแหละ
บางส่วนก็เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่
หากทุกอย่างเรียบร้อยดีวันพุธนี้ก็คือ ยี่สิบห้า กันยายน
จะมีความคืบหน้าเรื่องของการออกหมายจับและการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาค่ะ
สาเหตุการตายเนี่ยในเบื้องต้นน่าจะเป็นการตายจาก น่าจะเป็นพิษของสุราอาจจะเป็นผลมาจากสุรานะครับ
ทราบว่าประมาณ สี่ร้อย เศษๆครับ
มีการรายงานเรื่องผล กระทำชำเราด้วยไหมครับตรงนี้มีไหมครับ
ในเบื้องต้นที่สอบถามนะฮะยังนั่นเนี่ยก็ในสารคัดหลั่งเนี่ย
ยังไม่พบของบุคคลอื่น นี่เป็นการตรวจเบื้องต้นนะฮะ
ตรวจระดับสูงต้องตรวจดูอีกทีหนึ่ง จะต้องซ้ำอีกทีหนึ่ง
ส่วนกระแสข่าวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาของวันนี้เนี่ยนะคะ
ที่ระบุว่าตำรวจเตรียมแจ้งสามข้อหากับน้ำอุ่นก็คือกระทำโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย สอง กระทำอนาจารและ สาม กักขังหน่วงเหนี่ยว
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดบอกว่าคดีนี้การทำคดีเนี่ย
มันมีความใกล้เคียงตามที่ตำรวจนำมาพิจารณา
วบคู่กับคำพิพากษาสารดีกาเรื่องฆ่าโดยงดเว้น
จากหลักฐานที่มันมีอยู่ตอนนี้
ที่พยายามรวบรวมมาพักหนึ่งแล้ว
คดีมีผู้กระทำผิดเพียงคนเดียว

มีการเปรียบเทียบพิจารณาการอ้างคำตัดสินของสารดีกา

มีแฟนคู่หนึ่งผู้ชายผู้หญิง

ปรากฏว่าฝ่ายหญิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ฝ่ายชายทิ้งไว้ตรงนั้นแปดชั่วโมง

ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงเสียชีวิต
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายที่สุดแล้ว
พิจารณาคดีนี้คือฝ่ายชายข้อหาพยายามฆ่า
ลักษณะที่เกิดขึ้นกับลาลาเบลและน้ำอุ่นเนี่ย
สามารถที่จะเทียบเคียงได้ก็คือข้อหาพยายามฆ่านะ อาๆค่ะ
โดยสรุปแล้วก็คือรอก่อน
ตอนนี้รอนะรอผลตรวจให้มันครบทุกส่วนก่อน
ทางทีมงานเองนะคะจะนำผลตรวจพิสูจน์ทุกอย่างรอบด้านเนี่ย
ประกอบผลการสอบปากคำเพิ่มเติม

บอกว่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอสอบเพิ่มอีกเนี่ยนะคะ

ประกอบการพิจารณาไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาและออกหมายจับ
นอกจากน้ำอุ่นแล้วเนี่ยขอดูว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่าการ ออกหมายจับคือต้องแน่ใจจริงๆและออกแบบครบทีเดียวไปเลย ใช่ ค่ะ เออ คือต้องรัดกุมจริงอะ ค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยนะคะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
ขอบคุณชาวเน็ตด้วยนะคะตาดี
ไปเห็นที่ข้อมือของผู้ตายก็คือลาลาเบลเนี่ย

ว่านาฬิกาแบบนี้มันสามารถที่จะจับชีพจรได้
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะรู้หรือเปล่าว่าลาลาเบลเนี่ยตายตอนไหน

นี่แหละแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งให้แพทย์ตรวจ
ไม่แน่ใจว่าทางการแพทย์อันนี้จะสามารถที่จะยืนยัน
แล้วผลมันเนี่ยเสถียรหรือเปล่าเชื่อถือได้แค่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะ

นาฬิกาปริศนาที่มือผู้ชายคนหนึ่งไปจับหัวลาลาเบลเนี่ยนะคะ
ตอนนี้คาดว่าน่าจะอยู่ในงานนั่นแหละนะ
เนี่ยมือนาฬิกาเนี่ยเป็นของใครมือนี้เป็นของใคร
นอกจากน้ำอุ่นแล้วเนี่ยใครที่ใส่นาฬิกาเรือนนี้
ไปถามคิวคนที่จัดงานก็บอกว่าไม่ใช่

เพราะว่าในงานเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยตอนแรกใส่นาฬิกาเรือนนี้มาคุณ
ใช่ไหมนะนาฬิกาเรือนซ้ายเป็นโลหะ
ในงานที่บ้านบางบัวทอง
แต่ทีนี้เนี่ยเจ้าของงานบอกว่าน้ำอุ่นเนี่ย
สายนาฬิกาข้อมือขาดในงาน
ก็เลยเปลี่ยนเป็นเรือนขวามือเรือนสีดำ
น้ำอุ่นปฏิเสธค่ะว่านาฬิกาซ้ายมือ
ที่มันเป็นลักษณะเป็นเหล็กเป็นสเตนเลสไม่ใช่ของเขานะ
คนที่อยู่ในงานเนี่ยเขาบอกเป็นจริงเป็นจังเลยนะเขาบอกว่าน้ำอุ่นเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนนี้แล้วมันขาดตอนที่อุ้มลาลาเบลคือเขาพูด เป็นฉากเป็นฉากเลยแต่พอไปถามน้ำอุ่นน้ำอุ่นบอกปฏิเสธ ไม่ใช่ไง ใช่อา นี่ไง นี่ไงข้อมูลขัดแย้งกันแล้วนะคะ
จากเดิมที่น้ำอุ่นเหมือนว่าโดนจะลอยแพร่

เพิ่มเติมอีกสักหน่อยอีกสักห้าปากนี่นะคะ
ในห้าก็คือคนจัดงานปาร์ตี้และรุ่นพี่ที่มาร่วมงาน
คนที่จัดงานปาร์ตี้ก็คือนายชัยพลพันนา
วันนี้มากับนายนาธีสถิตพงศถาพร
นายนาธีนี่เป็นรุ่นพี่ที่มาร่วมปาร์ตี้วันนั้นด้วยเนี่ยนะคะ
นายชัยพลผู้จัดงานบอกก่อนที่จะเข้าไปสอบปากคำนะ
พูดคุยกับสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้ผมมายืนยันความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เอาหลักฐานซึ่งเป็นนาฬิกาของตัวเอง
สวมใส่ประจำเลยมันมีลักษณะเป็นโลหะเหมือนกันเลยเนี่ย
เอามาให้ตำรวจดูเพื่อยืนยันว่านาฬิกาที่เห็นมันไม่ใช่นาฬิกาผม
จากนี้เอาคลิปวิดีโองานปาร์ตี้วันที่เกิดเหตุ
มอบให้กับตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่งก็มั่นใจว่าคลิปที่เอามามอบให้ตำรวจไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
และน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ยืนยันว่ามือที่ลูบไล้ศีรษะของลาลาเบลที่ปรากฏเป็นคลิปในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วเขาก็ตามหาว่ามันเป็นมือของใครเนี่ย
เจ้าของปาร์ตี้เขายืนยันเลยนะไม่ใช่มือของผม
หรือบุคคลในงานคนอื่นแน่นอน
ส่วนเรื่องที่ว่าตำรวจเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เขาบอกว่าผมเคยให้ปากคำไปแล้ว
แต่สิ่งที่ผมจะมาให้ปากคำในวันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าตำรวจจะถาม
ซักผมเรื่องอะไรต่อแต่อย่างน้อย
ผมเอานาฬิกาแล้วก็คลิปมาให้ตำรวจเพิ่มเติมยืนยันความบริสุทธิ์
ยืนยันว่ามือที่เห็นในคลิปเนี่ยไม่ใช่มือที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะ

ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ในนั่นไงมือที่ที่เป็นคนจับ
เพราะผมเป็นไวเล็บในในคลิปมันไม่มีเล็บไง

เดี๋ยวจะเอาเข้าไปให้ตำรวจดูแค่นั้น
หมายถึงว่านาฬิกานั้นก็เป็นของน้ำอุ่นด้วยเหรอครับ ใช่

ที่โลกออนไลน์ก็ตั้งคำถามกันเยอะว่า

ทำไมถึงมีเงินไปจ้างทำอาชีพอะไรทำงานอะไร
เดือนนึงมากกว่าสิบห้าวัน
ชาวบ้านเคยร้องเรียนด้วยนะคะบ้านหลังนี้ที่บางบัวทองนะคะ
นายชัยพลบอกว่าตัวเองมีอาชีพเล่นหุ้น
ค้าบิตคอยน์แล้วก็ขายของในเกม
ยืนยันว่าไม่ได้มีเงินจ้าง
แต่เป็นเพียงคนกลางเท่านั้นติดต่อโมเดลลิ่งให้
ส่วนใครที่มาอยู่ในงานเช่นฉันไปงานคุณไปงาน
จ้างพริตตี้ก็ต้องจ้างเองนะไม่ใช่เงินเขานะ
เขาบอกแบบนี้นะคะทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชม
ชาวเน็ตเขาเริ่มที่จะตั้งข้อสังเกตก็คือ
ถ้าเกิดว่าใครเห็นอยากให้กล้องวงจรปิดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

เจ้าของไปร่วมในงานด้วยหรือเปล่า
แล้วเจ้าของเป็นใครนี่หรือเปล่า
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สายสัมพันธ์ ระหว่างใครสักคนหนึ่งอะ
ก็เลยทำให้คดีนี้ค่อนข้างช้า

เราตามกันต่อให้นะคะคุณผู้ชม ใจเย็นๆ ค่ะ
คดีนี้หลักฐานค่อนข้างเยอะทั้งจากตำรวจเองแล้วก็ชาวโซเชียลนะคะ